เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่กรมชลประทานจังหวัดนนทบุรีนะคุณผู้ชม
เข้ามาในกรมชลประธานแบบนี้มีร้านอาหารตามสั่งชื่อว่าเจ๊จูอาหารตามสั่ง
แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเมนูอาหารป่าอาหารตามสั่งเยอะแยะมากมาย
ยอดขายตกหลักหมื่นต่อวัน
คุณผู้ชมขนาดอยู่ในกรมชลประธานทางเข้ามาต้องแลกบ่งแลกบัตรนะ
คนยังตามมากินถึงขนาดนี้เลยอะไรคือสูตรเด็ดเคล็ดลับตามไปด้านในเลยจ้า
และนี่ก็คือร้านเจ๊จูอาหารตามสั่งร้านลับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกรมชนรับประทานปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เห็นเป็นร้านลับเล็กแบบนี้เนี่ยแต่ก็อัดแน่นไปด้วยความอร่อยของอาหารตามสั่งและอาหารป่านานาชนิด
ทั้งแกงป่าผัดเผ็ดผัดชา สารพัดอย่างกับรสชาติที่จัดจ้าน
เรียกว่าดึงดูดให้คออาหารป่าเนี่ยต้องตามกันเข้ามาชิมกันให้ได้สักครั้ง
เคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไรเราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ แม่ร้านแม่เป็นร้านลับ

ที่ยอดขายหลักหมื่นหลักหมื่นนะไม่ธรรมดาที่นี่อะแม่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูยังไงคะ
ผัดฉาปลาไหลผัดพริกแกงแล้วแต่ลูกค้าจะกินผัดอะไร
ก็คือเน้นเป็นแบบทั้งตามสั่งทั่วไปแล้วก็มีอาหารป่าถูกไหมแม่

ปลาไหลแล้วนอกจากปลาไหลมีอะไรอีกคะ

ป่าอ๋อคือเป็นแบบเมนูอาหารป่าทั่วไป

เมนูไหนที่ลูกค้ามาแล้วชอบสั่งเอาไหม

อันนี้ใช่ไหมคนมาเนี่ยจะได้กินทุกวันไหม

คือได้กินทุกวันถ้าไม่หมด

งั้นเดี๋ยวหนูขอเป็นลูกมือดูแม่ทำ

ปลาไหลไปทำกันผัดชาปลาไหลค่ะ
แม่พอรู้ทีเด็ด
ก็รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะน้องใบตอง
ซึ่งในการทำปลาไหลผัดชาเนี่ย
ก็มีเครื่องปรุงหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ซึ่งแม่จุ๊กก็พร้อมสอนกันแบบไม่มีกั๊ก

เข้าครัวไปทำกันเลยครับ
เปิดสูตรเมนูผัดฉาปลาไหล่

อันนี้คือปลาไหล่ที่แม่สับไว้แล้ว

ใบยี่หร่านี่มันให้กลิ่นเหรอแม่ ใช่มันอร่อยไงมันร้อนแรงดีใช่ไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอแม่

ผัดฉ่าเท่าไหร่แม่ ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทได้ปลาไหลตัวเต็มๆเลยนะทุกคน

แกงป่าปลาเนื้ออ่อน
ซึ่งในการที่จะทำแกงป่าปลาเนื้ออ่อน

โดยวัตถุดิบก็จะมีตะไคร้ซอย

ปั่นทุกอย่างรวมกันจนละเอียด
ก็นำไปใช้ได้แล้วล่ะครับ

กระชายมะเขือพริกแกงพริกอ่อน
น้ำปลา น้ำตาล ชูรส

ขั้นตอนแรกก็น้ำใส่ไปในในกระทะก่อน
ใส่พริกแกง ให้พริกแกงมันเดือด
พอเดือดแล้วเราก็เอาปลาเนื้ออ่อนใส่ลงไป

แล้วก็ใส่ชูรสให้ปลามันสุกหน่อยเนาะ

ใบยี่หร่าถ้าใบยี่หร่าเยอะอร่อย

แกงป่าปลาเนื้ออ่อนเสร็จแล้วค่ะ
การทำเมนูเด็ดกันไปถึงสองอย่าง
แต่ก็ต้องบอกเลยว่าที่ร้านเจ๊จูอาหารตามสั่ง
ยังมีเมนูอาหารป่าอีกหลายอย่างให้เลือกชิมกัน
ซึ่งรสชาติจะจัดจ้านสมคำร่ำลือหรือไม่
ให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ
ได้เวลามาชิมกันแล้วค่ะเมนูทั้งหมดนี้คือ

ปลาฉาบปลาไหลร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ

นกทอดกระเทียม ร้อยยี่สิบบาท
จะบอกเลยนะว่านี่เป็นครั้งแรกในการกินปลาไหล
สีของของเครื่องแกงคือแน่นมาก

สองสาม อืมเนื้อมันแน่นเหมือนกันนะแม่นะปลาไหล

มีกล้างกลางอันเดียว กลางกลางก็คือมันเป็นแบบเหมือนกระดูกสันหลังใช่ไหมรสจัดมาก หอมแบบกระชายพริกแกงต่างๆอ๋ออร่อยอร่อยจริงแบบ

เผ็ดแบบตายไม่เอาความอะ อะขอตัดความ
เผ็ดก่อนนิดนึงปลาช่อนใบตั้งโอนะคะ อืมอันนี้อร่อยใบตั้งโอมันมีกลิ่นหอมอะแล้ว
เค็มๆอืมนี่เด็กทานได้เลยอร่อยเป็นเหมือนคล้ายๆแบบผัด

แม่นกกระทาตัวมันไม่ได้ใหญ่ใช่ป่ะ?

นี่คือการกินนกกระทาครั้งแรกนะคะ

คือทานเปล่ามันก็จะมีความเค็ม

คือมันเป็นอาหารป่าที่มันไม่ได้ทานยากเกินไป
เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทานเมนูอะไรต่างแบบนี้
แต่ว่าทานได้แม่ก็ไม่ได้มีแต่อาหารปลาเนอะ
ตามสั่งทั่วไป ก็มี มีเนื้อมี
ก็เรียกว่าจัดจ้านถึงใจ
อย่างที่ใครหลายคนติดอกติดใจกันจริง
แต่รสชาติของอาหารป่าที่ว่าแซ่บแล้ว
รสชาติชีวิตของแม่จูก็แซ่บไม่แพ้กัน
เมื่อได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพ่อยุทธสามี

แล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น
ชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก่อนหน้านี้แม่ทำอะไรอยู่คะก่อนที่จะมาเป็นแม่ครัว
ก่อนที่เป็นแม่ครัวทำงานโรงงานสาวเย็บผ้า
สาวโรงงานเสร็จปั๊บก็คือมาเปิดร้านอาหารที่นี่ที่แรกเลยไหม เพราะว่าคุณพ่อทำงานอยู่ในกรมชลประทานถูกไหมคะจ้ะที่แรก
คุณพ่อคือตอนนั้นทำงานประจำ ครับ พ่อได้มาช่วยแม่ในการทำร้านด้วยไหมคะ
ก็มีบางครั้งที่ผมกลับจากต่างจังหวัด ก็เวลามีว่างเวลาว่างก็มาช่วย ค่ะ
แปลว่าพ่อก็ต้องไปเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อย
อยู่มาวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นแม่เล่าให้หนูฟัง
เขากลับมาจากใต้เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า ว่า
มีผู้หญิงคนนึงเหมือนเหมือนเราเลยกลับมาตอนไหนก็มีข้าวกิน
แล้วก็เก็บผ้าซักให้ดูแลทุกอย่าง
แต่แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเขารวยไหมล่ะถ้ารวยก็พามาเลย
ถ้ารวยก็พามาเลย ว่าอย่างนี้ อ่า เดี๋ยว ตอนที่พ่อมาเล่าให้แม่ฟังเนี่ยคือ ตั้งใจมาบอกเลย แล้วตอนนั้นพ่อคิดอะไรถึงจะมาบอกแม่ ใช่ ผมเป็นคนไม่ปิดบังไงเดี๋ยวมารู้ทีหลังนะ
ทีหลัง ก็คือระหว่างที่เราไม่ได้อยู่บ้านนี้ เราไปอยู่ ใช่
กลับไปอีกครั้งหนึ่งไง ก็ชวนเลยก็บอกไปอยู่กรุงเทพด้วยกันไหม ใช่ เขาตอบว่า ไปไปไป อ่า บอกเขาเลยไปอยู่ กรุงเทพด้วยกันไหมเขาตอบว่า ไป เกิดเรื่องแล้วไปพ่อก็พามาเขาพามาจริงๆแม่รู้สึกไง หาแม่ยังเฉยอยู่อีกเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเขารู้ไหมว่าพ่อมีครอบ ก็เฉย ๆก็เฉยอะ
ช่วยทำช่วยช่วยในร้านนะ

ก็สามคนไงก็สามคนไง

เราอยู่ริมทางลงง่ายๆอะ ริมทางไหนวะ เออ อยู่แถบอยู่แถบขวา นี่แถ นี่ขวา
ใช่ อยู่กันมากี่ปี

สามปี นอนเตียงเดียวกันสามคนผัวเมียสิบสามปี
แม่รู้สึกไง ก็ดี
ก็ดี มี คนช่วย ไง อย่างนั้นเลย ไม่ต้องหาลูกจ้างไงมีคน มาช่วยงาน อย่างนั้นเลยไม่ต้องหา ลูกจ้าง
แล้วทางพ่อเองอะใจเรามีแอบเอ็นเอียงไปทางนู้น ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แม่ คือความเห็นใจ ที่เขาทำกับข้าวให้กินอะไรอะไร

แล้วอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องแยกกันไป
กลับบ้านก็เอ๊ะทำไมรองเท้าเต็มหน้าบ้านเลย

ค่ะ นึกว่ามีลูกค้า
คือตอนนั้นเขามีร้านของเขาด้วย อ๋อ ปรากฏว่ายังไงคะ เขาตัดเป็นช่างตัดเสื้อผ้า ปรากฏ

เปิดร้านนี่ไม่ได้เย็บผ้าใช่ไหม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
เขาก็ไปเลย เขาก็ไปเลย เขาก็ไปลุง
เช้าก็ไปเลย ไม่ พ่อเข็ดไหม
เขตอะไรผมอยู่ธรรมญาติ บอกตอนนี้มีใครมาจะขายอะเนี่ยจะขายอะเนี่ยมีใครมาขอซื้ออะ แม่บอกจะขายพร้อมข้าวสารแล้วตอนเนี้ย
มาถึงเรื่องอีกหนึ่งสิ่งหลักที่ทำให้สั่นคลอนอยู่เหมือนกันก็คือ
คุณพ่อป่วยอะค่ะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแม่เล่าให้ฟังหน่อย ก็อยู่ๆก็ทำ
ปกติเงี้ยเขาบ่นปวดหัว อยู่ดีๆ คือทำร้านอยู่ แล้วพ่อบอกปวด หัวปวด หัว มึนหัวแล้วมัน
แค่ว่าเราพูดจากับคนอื่นเขาทำไม
ไม่รู้เรื่องกับเราเป็นอยู่เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์ก็คือหลังจากที่พ่อปวดหัวก็

หัวใจโต เพราะว่าพี่ติดยา เพราะหน้าดำปีไง หมอเอา
ผมติดยา ผมก็โมโห ติดยา
หมอเนี่ย ผมก็เดินกลับบ้านเลยหรอก ค่ะ
เท้าไม่ไร เดินกลับ

ยังไงบ้าง ก็ปากไม่ค่อยอ้าแล้วอะ ลิ้น

ยังไงต่อคะแม่ ก็ เดินก็ไม่ค่อย

ก็เซ็นไม่ได้อะ กล้ามเนื้อขาแขนไม่มีแรง ปากไม่
ก็เลยพาไปพญาไทยเลย อ่าก็ย้ายไปอีกที่นึง

ตีบในสมอง เพราะก็

เท้า อะหลังจากที่ไปพบคุณหมอให้การรักษายังไงบ้าง
แล้วหมอเขาก็พอตรวจพบเจออะไรแต่

เราก็เซ็นเลยไงใช่ ห้าสิบห้าสิบคือมีโอกาสรอด

มาพาดอะไรอย่างนี้ ความเป็นความตายเท่ากัน เท่ากัน
หมอก็เข้าห้องผ่าตัดเลย แล้วก็นั่งรออยู่หน้าห้อง ผ่าตัดเลย
ผ่าตัด สามสี่ชั่วโมงได้ นานไหม เข้าอยู่ในห้องผ่าตัดอะสามสี่ชั่วโมงผลการผ่าตัดคุณหมอออกมาเหมือนในหนังไหม ผ่าตัดออกมาเขาก็พูดได้เลย

รู้สึกตัวว่าดีขึ้นตั้งแต่ตอนในห้องผ่าตัดเลย
ผ่าตัดตรงไหนคะคุณพ่อตอนที่ผ่าตัด
ผ่าตัดนี่ตรงนี้บุบอยู่ เปิดศีรษะ

นอนอยู่ประมาณสองอาทิตย์
และระหว่างนั้นน่ะแม่ยังเปิดร้าน

ตอนนั้นหนึ่งในช่วงระยะเวลาที่เขายังอยู่
อยู่แม่ก็สบายไม่ต้องไปไง

จนปัจจุบันอาการเป็นยังไงบ้างคะ

ตอนรักษาตัวออกจากโรงพยาบาลมานะ

เมียยืนหนึ่งคนนี้ที่อยู่เคียงข้างตรงเนี้ย

หนูว่าเมียทุกคนอยากจะพูดว่า
ไม่อยากเป็นเบอร์หนึ่งอยากเป็นเบอร์เดียวจริง

พ่อเป็นห่วงเรื่องอะไรยังไงบ้างไหมคะ

รักพ่อแค่ไหนอะ ก็รัก พ่อมากที่สุด

ให้แม่ฝากข้อคิดอะไร
ถึงคนที่อยากจะเปิดร้านอาหารตามสั่ง

ตั้งใจทำให้สู้

วันไม่เคยหยุด สี่สิบกว่าปีแล้ว ขายมากี่ปีแล้ว

ไม่หยุด วันนี้ขอบคุณพ่อกับแม่นะ
ขอบคุณมากนะคะรักษาสุขภาพ